คุณผู้ชมผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้ป้าเอาแมวมาคืนฉันเดี๋ยวนี้นะ
อืม ฮะ เอ้ย ทำเป็นมาลูบหัวครับ แล้วอุ้มไปเลย อุ้มไปเลย
คุณผู้ชมดูภาพนี้คนที่เขาเป็นเจ้าของเขาโกรธมาก
เขาบอกว่าแม้ทำทีเป็นรักมงรักแมวมาลูบหัวมาเล่นกับแมวแล้วอุ้มแมวฉันไปเลย นี่ฮะ นี่มานั่งเล่นกับมันซะดิบดีนะฮะ
อันนี้เป็นคลิปวงจรปิดบริเวณหน้าอาคารพาณิชย์บริเวณศาลเจ้าพ่อเสือย่านแฮปปี้แลนด์แถวบางกะปินี่แหละ เออก็จะเห็นเห็นไหมฮะสามทุ่มแล้วนะที่เกิดเหตุเนี่ยสามทุ่มผู้หญิงสองคนไปนั่งยองๆอยู่หน้ารถหกล้อ ครับ
หยอกล้อเล่นกับแมวอย่างน่าเอ็นดูลูบไปลูบมา เอ มองซ้ายมองขวาแล้ว
มีคนมารับเรียบร้อยอุ้มไปนะฮะรูปคำอยู่แป๊บนึงอุ้มไปเลยครับ
นะฮะแล้วก็มีคนขี่รถมารับแล้วก็ออกไปพร้อมกับแมวในมือ
อยู่ในอ้อมกอดของผู้หญิงคนนั้นเป็นที่เรียบร้อยนะไม่รู้เหมือนกันคุณผู้ชม
นะถ้าไม่รู้เนี่ยคนเห็นคงคิดว่าเป็นเจ้าของแมวแหละแต่ไม่ใช่ครับ
เขามีเจ้าของแมวตัวจริงเขาเห็นภาพวงจรปิดก็เลยเอาไปโพสต์
ตามล่าแมวตามล่าคนที่ขโมยแมวด้วยบอกว่าด้วยความอารมณ์โกรธสุดสุด
ป้าเอาแมวมาคืนฉันเดี๋ยวนี้อุ้มไปได้อย่างน่ารังเกียจมาก
โกรธและยังบอกด้วยว่าใครตามเจอเดี๋ยวมีรางวัลให้นะฮะ
แมวที่หายไปคุณมันแพงแมวเปอร์เซีย แมวเปอร์เซียขนยาวสวยนะฮะ
สีเทาเออนี่นี่ตัวนี้นะชื่อว่าเมซี่นะฮะ
เป็นแมวเปอร์เซียตัวเมียนะเจ้าของแมวมั่นใจว่าสองคนเนี่ย
ใจมาขโมยแมวแหละเพราะก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งทุ่ม
ลูกชายขี่รถมาวนดูแมวรอบหนึ่งจากนั้นก็กลับมาพร้อมกับแม่
คือคนที่ขี่คือลูกคนที่เอาแมวไปคือแม่นะฮะทำเป็นมาเล่นกับแมวแล้วอุ้มกลับบ้านไป
เจ้าของแมวบอกว่าถ้าเห็นคลิปนี้แล้วคุณเอามาคืนนะฮะ
เขาจะไม่เอาความแต่ถ้าเกิดช้ากว่านี้เรื่องยาวแน่
ตอนนี้เจ้าของแมวหอบหลักฐานไปแจ้งความเรียบร้อยนะครับ ค่ะ
เอามาคืนเขาซะ ภาพชัดเป๊ะเลย นะฮะ ใช่ครับ